โศกนาฏกรรมค่ะบอลลูนตกในสหรัฐอเมริกา
ที่บอกว่าเป็นโศกนาฏกรรมเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้

เสียชีวิตหมดเลยนะคะสำหรับผู้โดยสารที่อยู่บนบอลลูนลูกนี้นะคะ
ส่วนสาเหตุค่ะเกิดจากบอลลูนได้ชนเข้ากับสายไฟฟ้าแรงสูง

คณะกรรมการความปลอดภัยในการขนส่งแห่งชาติของสหรัฐได้เปิดเผยว่า
สาเหตุการตกของบอลลูนนำเที่ยว
พื้นที่ใกล้กับเมืองล็อกฮาร์ดรัฐเท็กซัส
ในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
บอกว่าน่าจะเกิดจากบอลลูนนั้นชนปะทะกับแนวสายไฟฟ้าแรงสูง
จนเกิดเปลวเพลิงลุกไหม้ก่อนที่จะตกลงกระแทกพื้น
เนื่องจากเมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีของวันเกิดเหตุ
มีรายงานว่ามีวัตถุชนปะทะเข้ากับแนวสายไฟฟ้าแรงสูง
จากนั้นอีกหนึ่งนาทีต่อมา
สายด่วน เก้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะได้รับแจ้งเหตุบอลลูนตก
บรรทุกผู้โดยสารจำนวน สิบหก คนนะคะ
โดยผู้โดยสารทั้งหมดเสียชีวิต
ซึ่งทำให้อุบัติเหตุครั้งนี้กลายเป็นอุบัติเหตุบอลลูนตก
ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ที่ค้นพบจากซากบอลลูนต่อไปเพื่อที่จะระบุผู้เสียชีวิตค่ะ